การแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนที่ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดกันก่อนนะครับ
ไทยนั้นลงเล่นนัดที่สองในวันนี้เจอกับบรูไนครับ

ก็มีสองนักเตะดาวรุ่งของไทย
นะครับปานัทธิติพานุวงศ์และมูฮาแมทอุสมันมูซา
ยิงกันไปคนละ สี่ ประตูเลยทีเดียว

ใช้ชนะสองนัดรวดในรอบแบ่งกลุ่มเข้ารอบรองชนะเลิศ

ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดเหมือนเดิมครับ
รอบแรกนั้นไทยลงเล่นนัดที่สองแล้วครับ
ไทยนั้นเป็นแชมป์สิบเอ็ดสมัยนะครับชุดสีดำครับ
เกมแรกนั้นชนะตีมอลเลสเตมาได้เกมแรก สิบเอ็ดต่อ
พบกับบรูไนที่แพ้ตีมอลมา หก ประตูต่อแปด

ไทยขึ้นนำเร็วเลยนะครับจากไตรรงเพชรเทียม
จากนั้นมาได้ประตูเพิ่มจากจิรวัตรสอนวิเชียนสองประตูนะครับ
แล้วก็ได้เพิ่มจากสรศักดิ์ ภูลจังหรีด พีรพล สัตย์ซื่อ กฤษดาวงแก้ว และมูฮัมหมัดอุสมันมูซา
ส่วนทางด้านบรูไนครับได้ สอง ประตูจากมาซิรีบินมายินและอับดุลอัสซิม
ครึ่งแรกไทยนำห่างครับเจ็ดประตูต่อสอง

แล้วก็เหนือกว่าเยอะมาได้เพิ่มอีกสิบประตูครับ
จากปานัทกิติพานุวงศ์นะครับที่ยิงในครึ่งหลังสี่ประตูเลยทีเดียวครับ
เช่นเดียวกับมูฮาแมทอุสมันมูซาที่ทำแฮทริกได้เช่นกัน
รวมกับครึ่งแรกเนี่ยเขาก็ยิงไปสี่ประตูนะครับ
แล้วก็บวกด้วยสรศักดิ์ภูลจังหริดสองประตู ปัญญาอารันภูวนาถก็ทำให้ชนะบรูไนไป
ขาดลอยครับ สิบเจ็ด ประตูต่อสองไทยนั้นเก็บ หก คะแนนเต็มในรอบแรกนะครับ

หลังจากจบเกมนะครับปานาติติพานุวงศ์และมูฮาแมดอุสมันมูซา
ที่ทำได้คนละสี่ประตูนั้นก็ออกมาเปิดเผยว่ารู้สึกดีใจที่โชว์ฟอร์มได้ดีในวันนี้ครับ
รู้สึกดีใจมากครับ เพราะว่าเป็นทัวร์นาเมนต์แรกของพวกผม
ยิงได้สี่ประตูก็ดีใจมากครับวันนี้เป็นเป็นเป็นแฮตทริกแรกของทีมชาติด้วยครับ
ซึ่งเป็นพม่าครับที่ชนะมาเลเซียไป ห้า ประตูต่อ สาม ก็ทำให้พม่านั้นเก็บชัยชนะ สาม นัดรวดเข้าเป็นที่ หนึ่ง นะครับ
ส่วนมาเลเซียเข้าเป็นอันดับที่ สอง ส่วนอีกคู่นั้นอินโดนีเซียนั้นชนะลาวไป สิบเก้า ประตูต่อ
แต่ก็ไร้ความหมายนะครับทั้งสองทีมนี้อินโดนีเซียและลาวนั้นกอดคอกันตกรอบเป็นที่แน่นอนแล้วสำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะพักการแข่งขันหนึ่งวันและจะ
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดเหมือนเดิมเช่นกันครับในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกา